คลิปแรกก่อนเลยค่ะอย่างที่เห็นกันนะคะ
เป็นคลิปของชายสูงวัยคนนึงเขาก็โมโห
เนี่ยเป็นร้านผัดไทยอยู่ริมข้างทางนะคะ
เหตุเนี่ยจริงคลิปนะคะยาวอยู่ประมาณสักหกนาทีกว่า
บริเวณร้านผัดไทยปากซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบหกทับสอง
ชายวัยกลางคนนะคะก็เดินเข้ามาอย่างร้าน
คล้ายกับจะให้จักรยานยนต์ซึ่งเป็นลูกค้าร้านผัดไทยเลื่อนรถ
แต่จากภาพที่ปรากฏก็คล้ายกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผัดไทยอยู่
ไม่ค่อยได้สนใจชายคนนี้มากเท่าไหร่นักนะคะ
ทำให้ชายคนนี้เดินไปหาเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่เป็นลูกค้า
แล้วก็ไปบอกให้เขาเลื่อนรถแทน
จากนั้นเหมือนเหตุการณ์จะจบลงแล้วค่ะ

ใช่ค่ะคือถ้าแบบจระเข้ฟาดหางอะไรอย่าง นั้นว่าเลยเถอะ นะคะ โอ้โฮ
คือถ้าดูจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆถ้าปล่อยเสียงคือเขาจะด่าทอมาสักพักนึงแหละ
จะเป็นฝ่ายชายมองหน้าอัดคลิปหา พ่อคุณเหรออะไรประมาณนี้นะคะ

ซึ่งเหมือนจะจบลงเหตุการณ์
แต่ว่ารถกระบะเนี่ยเป็นของชายคนนี้
พอขับรถออกมาแทนที่จะขับไปใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะมาเตะก้านคอเนี่ยจอดแล้วก็มาว่าอีกทีนึง
แล้วก็นี่แหละค่ะเต็มที่ในที่สุดก็โมโหสุดก็เลยเตะก้านคอไปอย่างที่เห็น
ซึ่งคลิปนี้น้องชายของแม่ค้านะคะบอกว่าพี่สาวเนี่ยขายของ
โดนทำร้ายโดยการเตะก้านคอจากด้านหลัง
คดีไม่คืบหน้าก็เลยเอาคลิปนี้มาเผยแพร่นะคะ
เพราะว่าแบบนี้อาจทำให้ถึงตายได้จุดก้านคอเนาะ
ก็ทราบกันดีว่าเป็นจุดคล้ายๆไว้ยุทธศาสตร์เวลาเขาจะต่อสู้กันเนี่ย
ก้านคออันตรายมากมากนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะลงพื้นที่
ที่ร้านผัดไทยจุดเกิดเหตุพบกับนางสาวประพาพรภูลพล
อายุ สามสิบห้า ปีแม่ค้าผัดไทยนะคะ ที่ก็ถูกชายสูงวัยเตะก้านคอ
เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมา
เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งตัวเองกำลังขายผัดไทยอยู่
คู่กรณีก็เดินเข้ามาต่อว่าไม่พอใจที่เห็นรถรถของลูกค้าเนี่ยมาจอดขวางหน้าร้าน
ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็บอกลูกค้าไปแล้วแต่ลูกค้ากำลังปรุงผัดไทยอยู่
ก็เลยน่าจะยังไม่ได้ขยับไปเลื่อน เจ้าของรถกระบะที่เตะก้านคอเนี่ยไม่พอใจ
ก็เลยเดินมาบอกลูกค้าให้ไปเลื่อนเองแต่สุดท้ายก็พอเลื่อนรถจักรยานยนต์เสร็จ
ก็ขายผัดไทยปกติคิดว่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรแล้วแต่ชายคนนี้ก็กลับมาอีกค่ะ
มาด่าทอตัวเองเนี่ยไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาก็เลยสุดท้ายวิ่งเข้ามากระโดดเตะก้านคอฝั่งซ้ายนะคะ
ทำให้เลือดไหลออกจากปากค่ะ แฟนเนี่ยข้างๆคือก็มีโมโหเหมือนกันนะคะที่ จะเขามาทำร้ายร่างกายก็มีจะจะไปแลกหมัดกลับเหมือนกัน อืม
แต่ตัวเองเนี่ยห้ามเอาไว้เพราะไม่อยากมีเรื่องก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
แม่ค้าขายผัดไทยก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยขายผัดไทยอยู่ตรงนี้ห้าปีแล้วนะคะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับคู่กรณีมาก่อน
ซึ่งที่จอดรถเนี่ยเคยตกลงกันไว้ว่าจะให้ลูกค้าร้านผัดไทยจอดรถได้หลังร้านขายข้าวสารของคู่กรณีที่อยู่ด้านหลังปิดไปแล้ว
ซึ่งวันเกิดเหตุประมาณสามทุ่มร้านของคู่กรณีก็ปิดไปแล้วเลยไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้องทำร้ายร่างกายกันถึงขนาดนี้ค่ะ
คือไม่มีใครอยู่ร้านแล้ว แม้แต่ ไม่มีใครอยู่ร้านค่ะก็ คือมีแค่ รถเขาขี่เข้ามา เขาก็ เดินไปบอกลูกค้าลูกค้าก็เห็นว่าปิดร้านแล้วแต่ ลูกค้าก็มาถอยรถให้เขา และก็หลังจากนั้นก็ทุกอย่างชัดเจนตามคลิปวิดีโอค่ะ อา อา อา ครับ ครับผม ครับครับ
ก็คือตอนนั้นที่ที่เขาพยายามจะบอกเราว่าให้ดำเนินการเอารถออกคือ เราคือ เราคิดว่า ใช่ ใช่ใช่
เรียกนายหานจงมั่นเกษมสุขชายที่กระโดดเตะก้านคลอในคลิปนะคะ
อายุห้าสิบแปดปีมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกาย
แล้วก็เตรียมสรุปสำนวนส่งฟ้องภายในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
อารมณ์ร้อนนะดูคลิปเต็มแล้ว
คือไม่ได้ยินเสียงแม่ค้าตอบโต้กลับเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าชายเนี่ยก็พูดอัดคลิปอัดภาพไปทำไม
อัดล็อกอัดสิอัดพูดพูดซ้ำๆนะคะ
แล้วก็สุดท้ายอยู่ดีก็วิ่งไปเตะก้านคอเขา
แต่เห็นแล้วแบบเห็นแล้วเสียวแทนเลยนะ
ใช่ก็เลือดออกใช่ไหมล่ะที่น้องเฟื่องบอก
แล้วถ้าเกิดคือจริงตรงนี้ที่เขาระวังกัน
เพราะว่ามันเป็นก้านสมองบริเวณแถวนี้ใช่ไหมคะ

ถ้าเกิดมันกระทบกระเทือนขึ้นมานี่หนักเลยนะ อันตราย

เหตุเกิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็สักสามสัปดาห์แล้วนะคะ
ตามต่อกันเรื่องนี้นะคะสื่อมวลชนช่วยกันอีกทางหนึ่งค่ะ